คดีเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
เป็นคดีที่ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กผาน้ำย้อยในจังหวัดน่าน

ฆาตกรรมเสียชีวิตอยู่ในบ้านเลยนะคะ
จนมาถึงวันนี้ค่ะตำรวจภูทรภาคที่ห้า
จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้แล้วนะคะ
เขาเป็นสามีพันรยากัน

เขาบอกว่าทำไปเพราะว่าถูกผู้ตายเนี่ยโพสต์ประจานในเฟซบุ๊ก
เมื่อก่อนเขาเคยทำงานรับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็มารับเหมาบ้านของผู้เสียชีวิตหลังจากนั้นทิ้งงานไป
ผู้เสียชีวิตก็เลยโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
พอมีคนเข้ามาดูทำให้สองสามีภรรยาคู่นี้

ก็เลยเกิดความแค้นใจมาฆ่าถึงที่บ้านเนี่ยนะคะ
กรณีตำรวจภูทรจังหวัดน่านร่วมกับตำรวจภูทรภาคห้าจับกลุ่มสองคนร้ายค่ะ
นางสาวจรัสพรกลิ่นหอมอายุสามสิบหกปี
และนายอนันต์โฆษศาลอายุห้าสิบสี่ปี
ทั้งสองคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดน่านนะคะ
ในคดีฆาตกรรมนางสาวศรีวันยอดออนอายุสี่สิบห้าปี
เป็นครูพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กผาน้ำย้อยจังหวัดน่าน

เสียชีวิตภายในห้องนอนที่บ้านพัก
ในตำบลพญาแก้วอำเภอเชียงกลาง สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
จับกลุ่มตัวทั้งคู่ได้ที่สระบุรีนะคะพร้อมของกลาง

ที่สำคัญที่สุดในของกลางก็คือหนังสือสัญญาจ้างทำ

ระหว่างนางสาวจรัสพรซึ่งเป็นผู้ต้องหากับผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่มีความเชื่อมโยงกันของคนทั้งสองคน
เรื่องนี้พลตำรวจตรีสุรพลเปรมบุตร
ผู้บังคับการสืบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวน

บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทราบว่า
ปมสังหารมาจากความขัดแย้งเรื่องการจ้างเหมาก่อสร้างให้กัน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือ ห้า ปีที่แล้ว
นางสาวจรัสพรเคยมารับจ้างค่ะ
เป็นการสร้างบ้านของผู้ตายแต่ตอนนั้นสร้างไม่เสร็จ
งานไปนะคะและมีการเบิกเงินล่วงหน้าไปด้วยจนทำให้ผู้ตายไม่พอใจ
ผู้ตายนำเรื่องนี้เอาไปโพสต์ทางสื่อสังคมออนไลน์
ทำให้ผู้ต้องหาเกิดความโกรธแค้น
เพราะว่าหลายคนเข้ามาอ่านไงคะ
แล้วเวลาในโพสต์เขาบอกรายละเอียดเลยนะ
ชื่ออะไรมาสร้างบ้านจากบริษัทไหน

ไม่กล้าจ้างก็เลยทำให้สองสามีภรรยาคู่นี้

หลังจากนั้นสองสามีภรรยาไปก่อเหตุ
ทรัพย์ร้านทองแล้วก็ถูกจำคุก
นี่แหละค่ะจากนั้นนะคะผู้หญิงคนนี้ก็ไปรู้จักกับสามี
คือนายอนันต์ในเรือนจำออกมาจากคุกได้สิบวัน

ความเครียดแค้นห้าปีมันผ่านไปแต่มันยังอยู่คุกกรุ่นอยู่ในใจอยู่
ก็เลยชักชวนสามีวางแผนฆ่าผู้ตาย
เรื่องนี้ไปสอดคล้องกับพยานหลักฐานนะคะที่ไปพบว่า
เมษายนที่ผ่านมานางสาวจรัสพร
เข้ามาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน

ไปใช้งานจนตำรวจเขาแกะรอยจากสองอย่างนี่แหละ
โทรศัพท์มือถือเอาจับสัญญาณ

ใช่นี่เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะฟังเสียงตำรวจหน่อยค่ะ
มีการส่งมอบงานสร้างบ้านเสร็จเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่างานก็เกิดความไม่เรียบร้อยหลายอย่าง
ตัวทางสามีของผู้ตายเนี่ยนะครับ

ก็เกิดความไม่พอใจในการรับสร้างบ้านของนางจรัสพร
ก็ได้ไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลนะครับหลายอย่าง
โดยเฉพาะในกลุ่มของคนที่รับสร้างบ้าน
หรือคนที่ต้องการจะปลูกบ้านนะครับ

ทางคุณพัฒน์เนี่ยก็ได้ไปโพสต์ในธรรมนองต่อว่านะครับ

ต่อว่าทำให้ตัวทางคุณจตุพรเนี่ยเกิดเกิดความเสียหาย
ไม่สามารถที่จะไปรับงานที่อื่นต่อได้ครับ
จากพรเองเนี่ยหลังจากช่วงรอยต่อตรงนั้นเนี่ยนะครับไม่นานเนี่ย
ก็ไปก่อคดีชิงทรัพย์ปล้นร้านทองที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุฆาตกรต้องถูกจำคุกนะครับ
ที่เรือนจำเนี่ยเป็นเวลาสามปีเศษนะครับแต่พออาจจะมีความแค้นเคืองในตรงจุดนี้ว่าสาเหตุที่ต้องบีบคั้นให้เขาต้องไปก่อคดีตรงนั้นอาจจะมา
จากสาเหตุที่มีการโพสต์หรือต่อว่ากันเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างบ้านครั้งนี้ หลังจากนี้นะคะพนักงานสอบสวนก็จะได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสอง
ไปขออำนาจศาลฝากขังนะคะ
ก็คือสารจังหวัดน่านค่ะ